มารถอะไรคะ ฉันฉันจ่ายค่าค่ารถเนี่ยนะค่ารถตู้รถบัสอะไรเนี่ยนะ
จ่ายไปร่วมล้านนะ อ่า เฉพาะค่ารถอย่างเดียวนะ
ไม่มีค่า ตัวนะเพราะว่าเราเพราะแต่ละแต่ละสายนี่มา
สามสิบคันห้าสิบคันอะไรเงี้ย อืม ค่า เฉพาะค่ารถเดินทางเนี่ยนะคะวันเดียวอะนะเป็นล้านเลยเหรอ คะ อ่า ใช่ ใช่ใช่ก็คุณก็มาดูที่คนมหาศาลขนาดไหนอะ อ่าอ่าเห็นเห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ค่ะแล้วแล้วที่บอกว่ามีค่าค่าตัวนี่แปลว่าอะไรคะเออ แล้วเขาไม่ ได้อยู่ในกรุงเทพนี่คุณมาจาก
โคราชมาจาก พันมาจากราชบุรี นู่นหล่มสักเพชรบูรณ์นู่นน่ะ เข้าใจได้ หลายที่ ค่ะค่ะ แล้วเมื่อกี้ที่ปู่บอกค่าตัวคืออะไรคะ
ค่ารถไม่รวมค่าตัวมีค่าตัวคือแปลว่าอะไรคะ ไม่มีไม่มีค่าตัวฉันจะเอาที่ไหนไปจ่ายค่าตัวฉันก็
อาหารเขาบอกมาที่นี่มีข้าวมีขนมกินเดี๋ยวขากลับก็มีข้าวห่อใส่ใส่ห่อไปให้กิน
กลางทางเพราะเขาคงกลับถึงบ้านนู่นแหละดึกเนี่ยอย่างอย่าง เชียงใหม่เนี่ยกลับถึงบ้านนี่สว่างนะคุณ ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ยาวค่ะไกล เหนื่อยค่ะ นั่นดิ เราคิดว่าไกลขนาดนั้นแล้วค่ารถมันจะเท่าไหร่อะแล้วเราจะไปให้เขาออกได้ไงเราเป็นคนชวนเขา
มาแล้วเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยแล้วก็พิษโควิดมันก็เกิดเขาก็มีปัญหาทางเศรษฐกิจเขาจะมาจ่ายอะไรเยอะแยะ

แต่บางกลุ่มเขาก็บอกว่าหลวงปู่ไม่ต้องเดี๋ยวพวกเขาเรียอะไรกันเองอะไรอย่างเงี้ย อืม